คุณผู้ชมคะธนาคารแห่งประเทศไทยได้เปิดคลังในการจัดสรรธนบัตรที่ระลึกเพิ่มอีกสองรุ่นนะคะโดยให้ธนาคารพาณิชย์สามารถเบิกไปให้ประชาชนแลกซื้อได้พร้อมกันทั่วประเทศ เก้า พฤศจิกายนนี้แต่ว่ามีการจำกัดจำนวนนะคะหนึ่งคนสามารถแลกได้หนึ่งฉบับเท่านั้นค่ะ
มีรายงานระบุว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.จะนำธนบัตรที่ระลึกสองรุ่นที่มีอยู่ในคลังได้แก่ธนบัตรธนาคารเนื่องในมหามงคลสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกสิบพรรษาห้าธันวาคมสองพันห้า
หรือธนบัตรที่ระลึก หกสิบ พรรษา ชนิดราคา หกสิบ บาท และธนบัตรที่ระลึกในวาระครบรอบร้อยปี ธนบัตรไทยชนิดราคา ร้อย บาท มาให้ประชาชนได้รับแลกค่ะ
โดยหลักการเบื้องต้นในการจ่ายแลกธนบัตรที่ระลึกแก่ธนาคารพาณิชย์ เนื่องจากว่าธนบัตรที่ระลึกทั้งสองรุ่นมีจำนวนอยู่ในคลังไม่มากนักกันนะคะ
ทปท.ก็เลยแจ้งให้ธนาคารพาณิชย์กำหนดการจ่ายแลกให้กับประชาชนรายย่อยรายละหนึ่งฉบับเท่านั้นเพื่อให้ทั่วถึงทุกภาคทั่วประเทศ
ธนาคารพาณิชย์จะสามารถเบิกธนบัตรที่ระลึกแบบดังกล่าวจากธปท.ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะมีการเปิดจ่ายแลกให้กับประชาชนพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะในวันที่เก้าพฤศจิกายนซึ่งเป็นการจ่ายแลกธนบัตรที่ระลึกที่เหลือเพียงครั้งเดียวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะไม่มีการจัดสรรเพิ่มเติมอีกต่อไป